กำลังหิวแล้วหาร้านข้าวแกงแบบง่าย
ทานข้าวแกงในวันนี้ไปทานที่ไหนกันดีแนะนำร้านนี้ไหม
เออร้านนี้เขาบอกว่าไม่ธรรมดา
มีโรงศพอยู่ในร้านด้วยครับ
สวีดัสสวัสดีแฟนรายการตลอดข่าวด้วยนะครับ
วันนี้เราจะพาตลอดไปร้านอาหารที่มีบรรยากาศหลอน
นั่นก็คือร้านอาหารที่มีโรงศพ
จะมีที่ไหนบ้างตามไปดูกันเลย
ร้านแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไป
นั่นก็คือร้านบัวเงินอาหารปากใต้หรือครัวโรงเย็นในจังหวัดเชียงใหม่
นี่มันร้านข้าวแกงหรือว่าร้านหีบศพกันแน่ล่ะครับเนี่ย
พาคุณผู้ชมมากันที่ร้านวัวเงินอาหารปากใต้
หรือที่บางคนเรียกว่าครัวโรงเย็น
ร้านเนี่ยเปิดอยู่ริมถนนเจริญเมือง
ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
โดยทางร้านเนี่ยเขาจะขายทั้งข้าวแกง
และเปิดบริการให้เช่าโรงเย็นด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่าที่ร้านเนี่ยจะดูร้อนไปบ้าง
แต่ก็มีลูกค้าทยอยเข้ามาทั้งวันนะจ๊ะบอกเลย
โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เขากล้านั่งรับประทานที่ร้าน
จะเป็นลูกค้าประจำที่ใจแข็งพอ
ส่วนลูกค้าที่ใจยังไม่แข็งพอก็จะซื้อกลับไปทานที่บ้านจ้า
คุณเรืองระวีพงเหมาะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มานั่งทานที่ร้านก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะครับ
เพราะว่าต้องการมารับประทานอาหารของทางร้านจริง
โดยส่วนตัวแล้วอยากให้ดูเป็นสัจธรรมชีวิต
เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตของทุกคนก็มีปลายทางที่เหมือนกัน
นั่นก็คือความตายนั่นเอง
สำหรับเมนูเด็ดของทางร้านก็จะมีแกงไตปลาแห้ง
แกงไตปลาน้ำข้าวยำปักใต้แกงส้ม
และข้าวคุกฝุ่นเฮ้ยคุกกะปิ
หากใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่แล้ว
ก็ต้องลองแวะไปสัมผัสบรรยากาศที่ร้านบัวเงินอาหารปากใต้ได้นะจ๊ะ
ไปต่อกันที่คาเฟ่โรงศพในจังหวัดสุรินทร์

เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่สำหรับร้านคาเฟ่เลยนะครับ
เพราะร้านเนี่ยมาเปิดอยู่ใกล้กับร้านขายโรงศพ
คาเฟ่นี้มีชื่อว่าหลับสบายคาเฟ่
ตั้งอยู่ที่ริมถนนศรีขอรภูมิรัตนบุรี
คุณอนุสรมารสีเจ้าของร้านเขาเล่าว่า
ร้านขายโรงศพเป็นกิจการของคุณพ่อและคุณแม่
และได้มารับช่วงดูแลกิจการต่อ
อีกทั้งยังสร้างความแปลกใหม่
และไม่อยากให้คนกลัวโรงศพ
จึงปิ๊งไอเดียเด็ดก็คือเปิดร้านคาเฟ่อยู่ใกล้กับร้านขายโรงศพ
โดยหวังให้ลูกค้าได้จิบกาแฟไปชมโรงศพไป
ถือเป็นความแปลกใหม่และจะได้ลดความหวาดกลัวไปในตัวด้วย
สำหรับเมนูเด็ดของทางร้านมีทั้งกาแฟสดกาแฟโบราณ
ชานมชาเขียวอิตาเลียนโซดาและขนมปังปิ้งหน้าต่าง
พี่น้องชาวจังหวัดสุรินหรือนักท่องเที่ยว
หากสนใจเข้าไปจิบกาแฟพร้อมชมโรงศพที่ร้านหลับสบายคาเฟ่
ก็สามารถแวะเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ
ทางพ่อค้ายินดีต้อนรับจ้า
มีกาแฟมีก๋วยเตี๋ยวมี

ใช่แต่บรรยากาศข้างเออก็นิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ